มาดูเรื่องน่าสลดน่าเศร้าที่เกิดขึ้น
กับเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีคนหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
คือน้องเนี่ยไปซ้อมฟุตบอลมา
กลับมาถึงบ้านก็อยากจะอาบน้ำอุ่น
คือที่บ้านก็บอกไว้แล้วล่ะว่าเออมันเสียไม่ดีอย่าไปเปิดอาบนะ

ถูกไฟดูดเสียชีวิตครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ทางปพของเทศบาลตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกไฟดูดจนเสียชีวิตที่บ้านเลขที่ห้าทับสิบเอ็ด
หมู่สามตำบลท่าวังตานอำเภอสรพี ก็ไปช่วยเหลือกับทีมกู้ชีพนะครับ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยมีผู้บาดเจ็บนอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำ แล้วมีเครื่องทำน้ำอุ่นที่เปิดอยู่
เจ้าหน้าที่ก็รีบตัดไฟแล้วก็รีบปั๊มหัวใจช่วยแต่ไม่สำเร็จครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือเด็กชายธนพงพันธ์กล้านรงค์หรือว่าน้องแบงค์
อายุเพิ่งสิบเอ็ดปีเท่านั้นเรียนอยู่ชั้นปห้า โรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์นะครับ
น้องแบงค์เป็นนักฟุตบอลของชมรม ทู บี Number One การเคหะเชียงใหม่
เนี่ยฮะก็จะมีการต่อสวกสวิตช์อะไรไว้กับเครื่องทำน้ำอุ่นบนขื่อของห้องน้ำนะครับ
คุณย่าของน้องแบงค์บอกว่าก่อนเกิดเหตุน้องแบงค์เพิ่งกลับจากไปซ้อมฟุตบอลมามาถึงก็เข้าไปอาบน้ำตามปกติ
แต่ครั้งนี้เนี่ยอาบน้ำนานกว่าปกติจนรู้สึกผิดสังเกต เดินไปเรียกที่ห้องน้ำน้องแบงก์ก็ไม่ตอบ
พยายามมองจากด้านล่างของประตูเห็นเท้าของน้องแบงค์ รู้แล้วว่าต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่
เพราะว่ามันไม่ใช่ลักษณะการยืน ก็พยายามงัดประตูห้องน้ำเข้าไปนะครับ
พอเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปได้พบว่าน้องแบงค์นอนหมดสติอยู่ที่พื้น
มีสายฝักบัวพาดอยู่บนลำตัว แล้วมีเครื่องทำน้ำอุ่นที่ถูกเปิดอยู่
ญาติญาติก็รีบแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยฮะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์แบบนี้ ย่าของน้องแบงค์บอกว่า
เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้ไม่ได้ถูกใช้งานมานานแล้ว
เพราะว่าไฟมันรั่ว ปกติในบ้านทุกคนไม่มีใครเปิดใช้งานเครื่องทำน้ำอุ่น
เพราะมันไฟรั่ว ย่าก็เตือนน้องแบงค์อยู่เสมอว่า ค่ะ
อย่าไปเปิดใช้นะมันอันตราย แต่เมื่อวานนี้คาดว่าน้องแบงค์คงอยากอาบน้ำอุ่น
แล้วน้องเนี่ยไปยกคัทเอาท์ขึ้นเพื่อต้องการเปิดเครื่อง
อาบน้ำเมินหายไปเมินก็เลยไปห้อง ถึงหัวเป็นอัน เพราะว่า
นี่น่ะคือเปิ้ลบัดใจแล้ว
คือกำลังจะเปิดอันนี้สายไฟใหม่เนี่ยรอให้เปิ้ลอันนี้สายไฟใหม่มา
เครื่องนั้นเปิดมาได้ใจแล้ว คือเปิดแค่ฟักบัวอาบกันมาได้
คือคือเครื่องเนี่ยตัดไฟออกไปแล้วใช่ไหมครับ เจ้า ยกคัทเอาท์ออก ยกคัทเอาท์ออกแล้วแล้วคราวนี้
น้องเขา อยากอาบน้ำอุ่น น้องเขาคงบอกหูอะ
คือบอกฮู้คือสอนบอกเพิ่นแล้วว่าบดีมานี้เนอะ อ๋อ
วันนี้ไปดึงเนอะคือทุกครั้งคือเขาจะอาบน้ำมาได้นะเปิดฟัก
ฟักบัวบะดาย อืมคือเท่าที่ฟังจากคุณย่าเนี่ย
แสดงว่าไฟเนี่ยยังไม่ได้ตัดรอเปลี่ยนสายไฟใหม่ใช่ไหม
แต่ว่าห้ามเด็กไว้ว่าอย่าไปโยกคัทเอาท
ไปเปิดมันเปิดทีนี้ก็ดูดเลยนะครับอ่า
เมื่อ ตอนที่น้องเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยฮะตามคำบอกเล่าของคุณย่าเนี่ยนะครับ
ก็คาดว่าน้องแบงค์ก็คงจะเอื้อมมือไปยกคัทเอาท์เครื่องทำน้ำอุ่นแบบนี้
เนี่ยฮะเพื่อเปิดใช้งานนะครับอ่า
คัทเอาท์มันอยู่บนขื่อไม้ด้านบนของห้องน้ำระดับความสูงก็เหนือกว่าที่ติดฝักบัวเล็กน้อย
หลังจากน้องแบงค์ยกคัทเอาท์ก็เปิดน้ำฝักบัวเพื่อจะอาบน้ำ
แล้วก็ถูกไฟรั่วมาตามสายสแตนเลสของฝักบัวดูดเอา อืม เนี่ยค่ะ
ด้านสิบเอกรักชาติบุญประมุขหัวหน้าป้องกันและบรรเทา
สาธารณภัยเทศบาลตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ก็ไปช่วยเหลือนะคะคือตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ย
เขาบอกว่าพอไปถึงย่าของน้องแบงค์ก็ถูกไฟดูดด้วย
แต่ก็ช่วยเอาไว้ได้ทันแต่ว่าน้องแบงค์เนี่ย
เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจแต่สายเกินไปยื้อชีวิตน้องเอาไว้ไม่ทันนะคะ น้องคิดยังไงไม่รู้ไปเปิดเครื่องอาบนะครับ ทำให้ ไฟรั่ว ครับไม่ได้ใช้งานมัน อ๋อ ไม่ได้ใช้ นานไม่ได้ใช้งานมานาน
รื่องทำน้ำอุ่นรุ่นรุ่นเก่าแล้วนะครับ แล้วพอดีสายเนี่ยคือไปเปลี่ยนสายใหม่ใช้สายสแตนเลสนะครับ ซึ่งเป็นเป็น ตัวนำไฟฟ้าอย่างดีเลยนะครับไฟก็รั่วตรงสายนั้น สายดินก็ต่อครับ แต่ว่าคงจะไม่ลงนะครับไปลงที่สายฝักบัวก่อนนะครับน้อง
ส่วนงานศพของน้องแบงค์ก็จัดที่บ้านบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
มีกำหนดชาปนกิจศพวันเสาร์ที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ
ระวังดีนะฮะเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมันมีตัวตัดไฟในตัวอยู่
ลองซื้อที่มันมีตัวตัดไฟอยู่ตลอดอย่างนี้ดีกว่า